เป็นการ เรียกว่านำขยะเนี่ยค่ะมาต่อยอดมาทำให้มันมีมูลค่ามากขึ้นนะคะ
เพียงแค่คุณผู้ชมใช้ผลิตภัณฑ์ภายในบ้าน
ว่าจะเป็นแชมพูผงซักฟอกครีมอาบน้ำก็แล้วแต่
คือใช้หมดปกติขวดเราต้องทิ้งใช่ไหมคะ

คราวนี้เราเอาขวดนี้ไปเติมได้คุณผู้ชม
เขามีที่นี่เรียกว่าสถานีปั๊มน้ำยาคุณผู้ชม
ไปดูกันหน่อยว่าไอเดียเขามายังไงแล้วหน้าตาสถานีมันเป็นยังไงบ้าง
คือกลุ่มของคนที่เขามาทำสถานีปั๊มน้ำยาก็คือ
วัยรุ่นคนรุ่นใหม่สามคนนี้แหละค่ะ
คุณปภาวีพงธนาวรานนท์
คุณสุพัชยาเตชะชูเชิดและคุณชะนินศรีสุมะค่ะ
รวมตัวการสร้างสถานีน้ำยาแห่งแรกในเมืองไทยขึ้นมา
แนวคิดที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนลดการใช้ขวดพลาสติก
จากบรรจุภัณฑ์ต่างไม่ว่าจะเป็นยาสะผมครีมนวดโลชั่นน้ำยาล้างจานอื่น
อื่นที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยค่ะคือพอใช้หมดแล้วปกติเราก็ทิ้ง
แต่ว่าไอเดียของทั้งสามคนนี้คือให้เอาขวดเก่านี่แหละมารีฟิล
มาเติมน้ำยาค่ะเพราะนอกจากจะประหยัดเงินแล้ว
ก็ยังลดการใช้พลาสติกด้วย
ไปฟังไอเดียแนวคิดของทั้งสามคนนี้หน่อยค่ะ
ที่แต่ละคนจะต้องนำบรรจุภัณฑ์ของตัวเองมาเติมน้ำยาเอง
โดยที่เราอะจะขายตามน้ำหนัก
และนอกจากนี้เราก็ขายผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ช่วยให้การใช้ชีวิต
โดยไม่สร้างขยะพลาสติกทำได้ง่ายขึ้นค่ะ
น่าจะเป็นกลุ่มคนชนชั้นกลางที่เริ่มเข้าใจแล้วว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมคืออะไร
ไม่ใช่แค่เฮ้ยถูกก็พอถูกก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าจะได้สะดวกการเดินทางของคนอื่นๆด้วย
แล้วก็จะทำให้การลดขยะพลาสติกอะมันมีตัวเลขมันมีวอลลุ่มที่เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ

สุดยอดเลยเป็นไอเดียของคนรุ่นใหม่ที่ตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะคะ
ใครอยากจะไปใช้บริการก็มีวิธีแนะนำง่ายเลยคุณผู้ชมเริ่มจากนำขวด
เปล่าที่เราไม่ใช้นี่แหละ เอาไปชั่งก่อนว่ามันหนักเท่าไหร่ พอเราได้เราก็จดเอาไว้นะคะ และถ้าหากใครไม่มีขวดก็สามารถไปหาซื้อขวดที่สถานีได้ เลย อา ครับ เขาก็ มีให้
ใช่ค่ะแล้วก็ชั่งเอาไว้นะคะแล้วก็อย่าลืมจ่ายตังค่าขวดด้วย
พอได้ขวดเรียบร้อยเราไปเติมน้ำยาที่เราต้องการแล้วก็ชั่งอีกทีนึง
จากนั้นหักลบกันระหว่างขวดหนักเท่าไหร่น้ำยาหนักเท่าไหร่
แล้วก็จะได้ราคาของน้ำยาจากนั้นเราก็ไปชำระเงินเป็นที่เรียบร้อย
คุณจะเติมหมากเติมน้อยเอาตามความสะดวกเลยนะคะ
นี่ถือว่าเป็นวิธีง่ายวิธีประหยัดที่เป็นทางเลือก
เพราะฉะนั้นเรามาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมดูว่าประหยัดยังไงราคาถูกกว่าแค่ไหนนะคะ
ถ้าคุณซื้อน้ำยาล้างจานจากร้านสะดวกซื้อหรือห้างสรรพสินค้าในราคา สิบสอง บาท

แต่ถ้ามาใช้บริการที่สถานีปั๊มน้ำยาจะจ่ายเท่ากันคือ สิบสอง บาท
แต่จะได้น้ำยากลับบ้านไปในขนาดสองร้อยสี่สิบมิลลิลิตรเลยค่ะ
คือจ่ายเท่ากันแต่ได้ปริมาณที่เยอะกว่า
ต่างกันแน่นอนเกือบเท่าตัวเลยนะคุณผู้ชม
ถือว่าเราได้ช่วยกันลดโลกร้อนลดการใช้พลาสติกนะคะ

คือดิฉันว่าทุกบ้านมีอยู่แล้วขวดพลาส

เดี๋ยวสถานีต่อไปก็ค่อยขยายกันไป
ร้านนี้อยู่ในสุขุมวิทยเจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งค่ะ
เปิดแปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะคะ
ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้สอบถามกันว่า
เออมันเป็นยังไงมีน้ำยาอะไรบ้าง

หมายเลขโทรศัพท์ก็ขึ้นให้แล้วนี่ถ้าหากว่าแชมพูของคุณเนี่ยนะหมด

ขวด คุณเติมน้ำมันหรือคุณเติมแชมพู
อารมณ์ก็เขาบอกว่าสถานีปั๊มน้ำยา